พาคุณผู้ชมพาคุณน้ำแข็งคุณบุ๊กไปดูข่าวนี้ ให้จ้องเข้าไปดูดีๆ แล้วสังเกตแล้วบอกหน่อยว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับรถมอเตอร์ไซค์ซึ่งมีชาวต่างชาติเป็นคนขี่ครับ อ่าฮะครับ
รถบรรทุกเขาได้เฉียวชนหรือเขาล้มเองไปดูค่ะ
นี่แหละค่ะล้มลงไปแล้วนะคะเมื่อกี้อะเดี๋ยวลองเปิดภาพดูกันอีกสักทีหนึ่งว่าตกลงมีการเฉี่ยวกับรถบรรทุกหรือมอเตอร์ไซค์เสียหลักล้มลงไปเองลองดูนี่ ครับ เนี่ยแต่ระยะห่างก็ห่างอยู่พอสมควรเลยนะคะ เออ ครับ คุณว่าเสียหลักล้มไหม ลักษณะนั้นเนี่ยค่ะคือตามข้อมูลเขาบอกว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยนักท่องเที่ยวรายนี้เป็นชาวเออ
แลนด์นะคะ อายุ สามสิบสาม ปีค่ะ เป็นผู้หญิงค่ะ คือเธอขี่เนี่ยรถมอเตอร์ไซค์มาตามถนนตรงนั้นเนี่ยคือถนนเจ้าฟ้าตะวันตกอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตค่ะ ในคลิปเหมือนมันเห็นนะมันอาจจะดูไกล แต่เธอเหมือนพยายามจะแซงอะออกมาจากหลังรถบรรทุกเพราะเธอขี่ตามหลัง แล้วเบี่ยงตัวเอค่ะ งออกไปเลนซ้ายสุด ลักษณะน่ะเหมือนเธอเนี่ยจะเสียหลักไม่รู้เสียหลักจากอะไร
ไฟแดงตรงนั้นไม่ได้มาเร็ว
และยืนยันว่าตัวเองขับมาช้า

พยายามจะมาเร่งเครื่องแซงด้านซ้ายของทางรถบรรทุก
แล้วเหมือนเขาคงจะลื่นล้มอะไรบางอย่าง
ผมไม่ได้ขับไปเฉียวชนครั้งแต่เขาเสียหลักล้ม
วิ่งซ้ายอยู่แล้ว พอตรงมาแล้วก็ไม่รู้เขาน่าจะแซงซ้าย แล้วก็ ตกใจอะไรไม่รู้ก็จะลื่นทรายหรือลื่นอะไรกระเด็นใส่ล้อหลัง
โอ้เนี่ยการขับขี่โดยเฉพาะถ้าเราเป็นรถเล็ก

ถ้าเกิดว่าไปขับเบียดกับรถบรรทุกรถใหญ่แบบนี้

หลีกเลี่ยงขับขี่อยู่ด้านหลังหรือว่าจะพยายามไปเบียดไปแซงเขา
บางทีรถใหญ่มันมีจุดอับสายตานั่นเองนะคะ